เปลี่ยนอารมณ์ไปหาของกินกันบ้างดีกว่ากับร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีเอกลักษณ์ว่ากันว่า
แซ่บที่สุดในสามโลกเลยนะ
อยู่โลกไหนที่ไหนอะไรยังไง
ติดตามกันเลยในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเป็นก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋นกับลำไยนะคะ
เราใช้ส่วนของซี่โครงตุ๋นกับลำไยอบแห้งนะคะ
และเราไม่มีสาขาไม่มีเฟรนชายค่ะ
ร้านเรามีที่นี่ที่เดียวบ้านเวียงยอง
ชื่อพี่อูไก่ค่ะ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยบ้านเวียงยองนะ
เพราะว่าผลผลผลิตของลำไยเราเนี่ยมันเยอะมันล้นตลาด
เราก็เลยเอามาอบแห้งแปรรูปทำมาเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะ
เราเป็นเจ้าแรกเราเป็นคนคิดคนแรกค่ะ
มีเยอะมากค่ะทำเหมือนแต่ไม่เหมือนค่ะ
ของเราเป็น original เป็นเจ้าแรกค่ะ
ร้านเรามีเมนูอร่อยสองเมนูนะคะ

เป็นก๋วยเตี๋ยวซุปน้ำข้นกับลำไยนะคะ

อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นเมนูทรงเครื่องโบราณ

คล้ายกับหมูตุ๋นลำไยแต่เพียงเป็นแต่เป็นแห้งขลุกขลิกนะคะ
เราจะใช้ถั่วฝักยาวเป็นผักปรุงรสด้วยพริกถั่วน้ำตาลมะม่วงสับนะคะ
เป็นเมนูหนึ่งที่ฝากไว้นะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยนะคะ จะอยู่ตรงบ้านเวียงยองนะคะ
อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับวัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ

ร้านเราอยู่ห่างจากสะพานประมาณ ห้าสิบ เมตร

จะมีป้ายใหญ่ๆนะคะป้ายหมูตุ๋นลำไย
คนลำพูนเขามาทานแล้วนะคะ คนกรุงเทพมาหรือยัง